พรุ่งนี้แล้วนะครับที่คณะกรรมการวัตถุอันตรายเขาจะมีการลงมติว่า
จะยกเลิกหรือว่าใช้ต่อสำหรับ สาม สารเคมีที่มีผลกับเรื่องของเกษตรกรไทยโดยตรง
หนึ่งในนั้นก็คือเป็นพาราคอตนะคุณผู้ชมต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป
มันมีทั้งฝ่ายที่หนุนให้ยกเลิกแล้วก็มีฝ่ายที่หนุนว่าจะให้ใช้กันไปต่อ
แต่ว่ามติที่ออกมานั้นมันต้องตอบคำถามให้กับสังคมได้
ติดตามพร้อมกันครับกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ติดติดตามกันมานานแล้ว
วันพรุ่งนี้แล้วครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม วันที่คณะกรรมการวัตถุอันตราย
เขาจะนัดประชุมกัน ว่า ตกลงจะเอายังไงกับสารเคมีสามตัว ที่สื่อมวลชนเขาเรียกกันว่าสารพิษไปแล้ว
พาราควอต ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าวัชพืชไกลโฟเซต เป็นยาฆ่าศัตรูพืช
ตัวนี้ ตกลงว่ามีทางเลือกที่จะรู้กันพรุ่งนี้ชัดๆสองทาง
แบน ห้ามผลิตห้ามนำข้าวห้ามใช้
เริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวาคมนี้เลย
ทางที่สอง ใช้ต่อไปอีก
ใช้บนเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่การประชุมเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
คือใช้โดยมีเงื่อนไข ใช้อย่างระมัดระวังที่ว่ากันนั่นแหละ
สถานการณ์ล่าสุด วันพรุ่งนี้เนี่ย
เขาประชุมคณะกรรมการวัตถุอันตราย
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในที่แค่ประชุมอย่างเดียวแล้ว
เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมา
ความเห็นมีแตกเป็นสองฝ่าย
แต่ไหนแต่ไรมาความเห็นที่โผล่มามากที่สุดคือ
คนที่เขาเป็นห่วงเรื่องอันตราย
เรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งแวดล้อม
ว่าสารสามตัวนี้อันตรายต่อสุขภาพยังไง
ทั้งคนใช้ทั้งคนกิน
ทั้งคนที่สูดดมเข้าไป
อันตรายตั้งแต่มีเรื่องหนักมีเรื่องเบาก็รับรู้กันมา
ตั้งแต่ตอนนั้นคนค้านมีครับ
แต่ว่าในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เสียงคนคัดค้านว่าควร จะต้องให้ใช้ต่อ
เพราะถ้าไปใช้สารอื่นสารเคมีอื่น
ลิตรหนึ่ง สมมุติว่าสองบาทห้าสิบ
แต่ว่าถ้าไปใช้ตัวอื่น ที่ มี มีสารออกฤทธิ์เหมือนกันได้เนี่ยต้องใช้เงินตั้งสี่บาทห้าบาท
นี่ที่เขายกตัวอย่างกันมานะ ทำให้ประชาเกษตรกรอะเจ้าเกษตรเดือดร้อน
มาถึงสถานการณ์วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคนที่เห็นด้วยให้แบน
เขาก็บอกว่าจะส่งตัวแทนมา นั่งรอผลอยู่ ที่หน้าห้องประชุม
คนที่ยืนยันว่าต้องใช้ต่อเขาก็ไปเกณฑ์เกษตรกรที่ใช้สารสามตัวนี้อยู่
มารอลุ้นอยู่หน้าห้องประชุม มันกลายว่าเป็นเรื่องระหว่างประชาชนกับประชาชน
เกษตรกรกับเกษตรกรไปแล้ว สถานการณ์มันโยงไปถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ
ฉะนั้น ไปไปมามาเนี่ยสถานการณ์มันจะลากจูงให้คนสองฝ่ายต้องมาเผชิญ เหตุผลกันโดยไม่จำเป็นครับ
โดยไม่จำเป็นเลย ทำไมมันเกิดสถานการณ์อย่างนั้นขึ้นมาได้ล่ะ การลงมติต้องลงโดยพื้นฐานของข้อมูลความชัดเจน

การลงมติที่ต้องเกิดจากความรับผิดชอบครับ
แล้วที่เขาเรียกร้องกันมาก

ให้ลงมติแล้วเปิดเผยว่าใครลงยังไง
เห็นตั้งท่าอย่างนี้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ครับ

เพราะรองประหลัดกระทรวงที่มาเป็นประธานคนใหม่
บอกว่าเป็นสิทธิของคณะกรรมการที่จะโหวต
จะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยไปบังคับเขาไม่ได้

ถ้าอย่างนี้ มันจะยังไงต่อ

เหตุผลของคณะกรรมการแต่ละคน
ต้องฟังได้และเคารพได้ต้องมีเหตุมีผล

ไม่ต้องกลัวไม่ต้องปิด
เพราะนี่เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชน

ว่าสุดท้ายพรุ่งนี้จะเอายังไงเพราะ
ตัวชี้เป็นชี้ตายไม่ได้อยู่ตรง
กระทรวงสองสามกระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ตรง
รัฐมนตรีไม่ได้อยู่ตรงใครต่อใคร
แต่อยู่ตรงคณะกรรมการ
วัตถุอันตรายยี่สิบเก้าคนนี้เป็นหลัก
คนนี้เป็นหลัก อ้าวคอยดู

เรื่องของพาราคอตสามตัว
มันถูกปลุกขึ้นมาให้คนไทยตื่นขึ้นมา
เห็นความสำคัญของการรักษาสุขภาพมากขึ้น
จริงสารสามตัวนี้ใช้กันมาหลายสิบปีแล้ว

ไอ้สารสามตัวนี้ถ้ามันฝังอยู่ในดินปนกันอยู่ในน้ำ
แล้วก็ เจือสารพิษกันอยู่ในผักในปลาในอาหาร
มันอันตราย นี่เป็นปรากฏการณ์ที่คนตื่นขึ้นมา
รับรู้และต้องการปกป้องสิทธิเรื่องสุขภาพของตัวเอง
ฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็คิดว่านอกจากสารสามตัวนี้แล้วเนี่ย

ควรจะรู้ด้วยนะครับว่าขณะนี้ เราเนี่ยตกอยู่ภายใต้วงล้อมของสารพิษ
สารเคมีไม่ได้แค่สามตัวหรอกครับมีทั้งหมดเนี่ยร้อยกว่าตัว
บางคนบอกว่ามีตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตัว หลายประเทศเขาไม่ให้ใช้ตัวนี้
ประเทศนี้ให้ใช้ตัวนี้บางประเทศให้ใช้ตัวนี้
แต่ประเทศนี้ไม่ให้ใช้ตัวนี้แต่ของพี่ไทยเราใช้ได้ทุกตัว
ที่เขาผลิตออกมาเนี่ย ที่โน่นเขาห้ามใช้ที่นี่เขาห้ามใช้
เราใช้ได้ทุกตัว เหมือนกันกับยานั่นแหละครับ
บางประเทศเขาให้ใช้ยายี่ห้อนี้ได้ ต้องใช้ได้แต่ต้องผ่าน แพทย์สั่ง
ของเราใครผลิตยาอะไรออกมาขอเชิญมาขายที่เมืองไทยได้
แบบเดียวกันครับ แบบเดียวกันครับฉะนั้นผมคิดว่าที่จะต้องขีด
เส้นใต้เพิ่มเติมจากนี้ไปก็คือว่า นอกจากสารเคมีสามตัวนี้แล้ว
เราควรจะต้องระวังเรื่องอะไรอีกครับ ท่านเคยได้ยินสารตัวหนึ่งไหมครับ
เขาเรียกกันว่า เอ่อเป็นสารที่ เขาเอาไปไปใช้เกี่ยวกับเรื่อง
พืชผักผลไม้ก็เรียกซันไฟ
ที่คุณน้ำแข็งบอกวันก่อนไง มีคนซื้อแอปเปิ้ลมีคนซื้อกล้วยหอมมา
วางอยู่นอกตู้เย็นสี่วันห้าวันแล้วยังดูสดอยู่เลย
มนุษย์เราเนี่ยเรากินอาหารที่มีวิตามินดีเยอะเข้าโน่น
มีวิตามินบีไปช่วยร่างกาย แต่ว่าพอสารตัวนี้เข้าไป
มันไปทำลายวิตามินบี พอไปทำลายวิตามินบีทำให้เราขาดวิตามินบี
คนที่ขาดวิตามินบีจะเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นอัมพาตไตวายหัวใจวาย
มีอาการทางสมอง ฉะนั้น กิน ผลไม้ที่ไปอาบสารตัวนี้เข้ามาก
เนี่ย อาการมันจะออก อันนี้ไม่ได้พูดมั่วนะ
พูดจากข้อมูลการวิจัยของศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุธา
อาจารย์ได้วิจัยเรื่องนี้ไว้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าถามว่าใครไปห้ามใช้ไหม
ก็ยังไม่ห้ามเอาอีกตัวหนึ่ง ฟอร์มาลีน ฟอร์มาลีนเนี่ยเวลา คนเสียชีวิต
เขาใช้น้ำอาบศพเพื่อให้ศพไม่เน่าไม่เปื่อยเดี๋ยวนี้ทั้งนั้น
แช่ปลาไม่พอดีที่สุดคือเอาฟอร์มาลีนลาดแช่ฟอร์มาลีน
เพื่อให้ปลาดูสดขึ้นจากท่าเรือสมุทรสาครโน่นไปถึงอุบล
ปลายังดูสดชื่นอยู่เลยยังสดอยู่เลย

ไม่มีแพร่ปลาไหนไม่อาบฟอร์มาลีน
ไม่มีเรือประมงลำไหนไม่อาบฟอร์มาลีน

เพราะกินไปมากมันก็มีอันตราย

กินอะไรเค็มปลาแดดเดียวปลาเค็มปลาสลิดปลาอะไรต่ออะไร
ไม่รู้ตั้งกี่แห่งที่เขาฉีดยา กันดีดีทีเข้าไป
เพื่ออะไรฮะเพื่อไม่ให้แมงวันมาเกาะ
แมงวันมาเกาะแล้วไข่ขางแล้วมันเป็นหนอน
เขาก็ฉีดตัวนี้เข้าไปฉีดน้อยไม่พอมันดื้อยา
ฉีดเข้าไปมากกินเข้าปั๊บปากบวมเลยครับ
ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะเริ่มต้น
เอาจริงเอาจังกันเสียทีไม่เฉพาะสารพิษสามตัวนี้หรอก
เวลานี้เราตกอยู่ท่ามกลางสารพิษทั้งสิ้น
วันต่อไปจะต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกันต่อ
คุณหมอจุธา จุธารัตน์เนี่ยท่านก็บอกว่า
ยังมีอะไรเยอะที่แวดล้อมอันตรายกับเราอยู่
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณก๊อฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ถ้าไม่เริ่มวันนี้แน่นอนสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวไทย
ในอนาคตมันต้องมันต้องแย่กว่านี้แน่นอนนะฮะอาจาร
ต้องเวียนเข้าเวียนออกอยู่โรงพยาบาลอย่างนี้ไง

ขีดเส้นใต้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องไกลตัวอีกเรื่องหนึ่งนะคะเออเรื่องใกล้ตัวอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชม